เขาโด่งดังมาจากเวทีการประกวดร้องเพลงลูกกรุงนะ

จากหนุ่มแอคโชคชัยเขาจะเสียงดีแล้ว
นิสัยก็ยังน่ารักเป็นกันเองขึ้นเวทีเมื่อไหร่อุ้ยแม่แม่ประทับอกประทับใจ
ในลูกอ้อนสไตล์แบบซื่อคุณผู้ชมดูสิรักแค่ไหนให้ดูจากช่อเงิน
เออซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าก่อนที่หนุ่มแอคเขาจะมาประกวดร้องเพลง
เขาเคยรับราชการทหารทำควบคู่ไปกับการปลูกต้นไม้ขายค่ะ
แต่เพราะความชอบในเสียงเพลงเนาะหนุ่มแอคเขาก็เลยฝึกฝนตัวเองเดินสายประกวด
จนมีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
นอกจากน้องแอ๊กเนี่ยจะร้องเพลงลูกกรุงลูกทุ่งล่าสุดน้องยังได้มาเล่นละครเรื่องแรกด้วยคุณผู้ชมค่ะ
แถมโอ้โหงานแน่นมากเลยอะว่างก็ยังขึ้นเวทีโชว์ร้องโชว์ลำลิเก
ประชันกับหนุ่มโตโต้ธนเดชด้วย
แล้วความฮอตของน้องแอ๊กก็คือไม่ธรรมดาเขาบอกแบบนี้นะ

ได้พวงมาลัยน้ำใจจากแม่แม่ครั้งละฟังดีเคลียร์หูฟัง

ครั้งละหนึ่งล้านบาท ฟัง ไม่ผิดดิฉันอ่านไม่ผิดนะ โอ้โ ห
ฉันไม่ขอเป็นพิธีกรแล้ววันนี้ฉันอยากเป็นนัก
ก่อนอื่นต้องร้องเพลงให้เพราะก่อน
คือฟังไม่ผิดจริงน้องเนี่ยได้มาลัยน้ำใจจากแม่ครั้งละเป็นล้าน
รวมกับพวงมาลัยน้ำใจจากเวทีอื่นตอนนี้น้องแอ๊กเนี่ยมีเงินเก็บเข้าตู้เซฟสองล้านแล้วคุณผู้ชม

ไปฟังเสียงหนุ่มแอคเล่าความประทับใจทั้งหมดทั้งมวลนี้กันหน่อยค่ะ
ดีใจครับก็ไม่คิดนะว่าวันหนึ่งแบบเราจะมีขนาดนี้
เพราะว่าเรามองแต่พี่ที่แบบเขามีพวงมาลัยมีแฟนคลับตามอะไรอย่างนี้
วันเกิดมั้ยวันเกิดก็เป็นล้านครับ
อย่างลิเกนี่ก็สามแสนกว่าบาทลิเกล่าสุดเลยที่ขึ้น

เพราะตั้งแต่ตั้งแต่ประกวดมาแกะพวงมาลัยไปน้อยมากครับ

ล้านล้านกว่าสองล้านได้มั้งประมาณนั้น
ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นรางวัลตอบแทนรางวัลน้ำใจที่แบบที่แม่ให้มา
คือน้องอะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากนะ คือบางคนอะได้มาก็จะไปซื้อโน่นซื้อนี่แต่เนี่ยน้องเก็บเข้าตู้เซฟหมดเลยจ้ะ มีคนช่วยนับยังคะ ไปสมัครนับเงินให้เขาหน่อย คุณผู้ชมค่ะยินดีด้วยนะคะ จะไปสมัครนับเงินเขาอีก

เงินไม่ประมาทนะชีวิตปังแน่นอน